หลังผ่านพ้นวันเลือกตั้งสอสอมาเดือนหนึ่งแล้วนะครับ
แต่ยังอยู่ในกรอบเวลาที่กรกตจะประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการนะ

กรกตจะประกาศเก้าพฤษภาคมนะครับ
วันนี้มีการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่ที่เขตหนึ่งนครปฐมนะฮะ
หลังจากมีผู้ร้องเรียนว่าการนับคะแนนในครั้งแรกเนี่ยมันมีสิ่งผิดปกตินะครับ
ปรากฏว่าคะแนนพลิกนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากกรกตมีมติให้นับคะแนนการเลือกตั้งสอสอใหม่ที่เขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดนครปฐม
โดยเห็นว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการนับคะแนนไม่ถูกต้องในการเลือกตั้งเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
วันนี้กรกตจัดเจ้าหน้าที่กรรมการชุดใหม่นะฮะ
จำนวนสามร้อยห้าคนมาดำเนินการนับคะแนนใหม่ทั้งหมด
ในเขตเลือกตั้งนี้มีทั้งหมดสองร้อยสี่สิบห้าหน่วยเลือกตั้ง
มีผู้มาใช้สิทธิ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน
การเลือกตั้งที่นับไว้ครั้งแรกเนี่ยประชาธิปัตย์ชนะนะครับ ซึ่งเลขาธิการกกตก็เดินทางมาตรวจสอบดูการนับคะแนนวันนี้ด้วยนะครับตัวแทนพรรคการเมืองก็มานะฮะฝั่งประชาธิปัตย์นี่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรค

ส่วนอนาคตใหม่ที่เขาได้ที่สองนะฮะในการนับครั้งแรก
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักก็เดินทางมาสังเกตการณ์ด้วยตัวเองนะครับ

ผลการนับคะแนนใหม่เพิ่งเสร็จ
เมื่อสองทุ่มนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งกรกตเปิดเผยผลการนับคะแนนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พบว่าผู้สมัครของพักอนาคตใหม่
คือนางสาวสาวิกาลิมปะสุวรรณะ
ชนะพันโทสินทบแก้วพิจิตร
ผู้สมัครของประชาธิปัตย์ไปหกสิบสองคะแนน
จากครั้งแรกที่นับเนี่ยเมื่อยี่สิบสี่มีนาคมที่เลือกตั้งเสร็จ
พันโทสินทบชนะนางสาวสาวิกาไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนน

อนาคตใหม่เนี่ยเขาไปร้องว่าถ้าจากที่เขานับกันตรวจสอบเนี่ยนะ

วันนี้นับใหม่ชนะหกสิบสองคะแนน
ค่ะแล้วมันต่างแบบครึ่งต่อครึ่งอย่างนี้

ก็เป็นอย่างไม่เป็นทางการนะครับอย่างเป็นทางการต้องรอประกาศกันอีกทีหนึ่ง
ส่วนที่จังหวัดชุมพรค่ะที่บ้านดวงดีตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าแซะนะคะ
มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ในหน่วยที่เก้าของเขตเลือกตั้งที่สอง
โดยนี้มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งพันยี่สิบสาม คน
วันนี้ก็มีคนออกมาใช้สิทธิ์คึกคักนะคะ
แต่การเลือกตั้งใหม่ที่หน่วยนี้จะไม่ทำให้ภาพรวมของผลการเลือกตั้งเปลี่ยนไป
เพราะว่าเขตสองจังหวัดชุมพรประชาธิปัตย์เป็นผู้ชนะอันดับหนึ่ง
มีคะแนนมากกว่าพลังประชารัฐที่ได้อันดับสองกว่า หกพันเจ็ดร้อย คะแนนนะคะ

ส่วนความคืบหน้ากรณีเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อของนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่เนี่ยนะคะ
ล่าสุดได้รับการยืนยันว่าจะไปพบกรกตเพื่อชี้แจงพยานหลักฐาน สามสิบ เมษายนนี้
นายธนทรบอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐานที่มี
ถ้ามีการพิจารณาไปตามกระบวนการของกฎหมายเชื่อว่าไม่สามารถเอาผิดตัวเองได้แน่ค่ะ
ครับ